ดูความคืบหน้ากรณีที่กลุ่มวัยรุ่นประมาณสักหกคน ไปรุมทำร้ายครับ
ใช้คำว่ารุมสกรรมปางตายเลยนะคะ
รุมทำร้ายอดีตสารวัตรกำนันที่จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ

พ่อของผู้เสียหายตอนนี้เดินทางเข้าแจ้งความกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นั่นก็คือคุณพ่อสมบุญพัชรภัยบูลอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
เป็นพ่อของคนที่ถูกทำร้ายคือนายนัทธพลพัชรภัยบูล
เป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลกรอกสมบูรณ์
ซึ่งนายนัทพลถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เดินทางค่ะไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนที่สพระเบาะไผ่
เพื่อให้เร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุไปทำร้ายลูกชายของตัวเอง
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุด
เพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณทัศนัยคุณผู้ชมสามารถจับภาพนี่ไง
ได้อย่างชัดเจนเลยแต่ถามว่าทำไมนะตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านมากี่วันแล้วคะ
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาณถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่สามารถออกหมายจับคนร้ายได้เลย
เห็นใบหน้าเห็นพฤติกรรมหมดแล้วครับว่าทำอะไรนะฮะ
นายสมบูรณ์พ่อของผู้บาดเจ็บก็เปิดเผยว่าคืนวันที่เกิดเหตุ
มีคนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายถูกวัยรุ่นสักประมาณห้าหกคนรุมทำร้าย
ก็มีการนำตัวไปส่งโรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ก็ทำการเอ็กซาเรย์เพราะว่ากรามแล้วก็ดั้งหักด้วย
แต่ว่าไม่ได้มีเลือดคลั่งในสมองตอนนี้เริ่มรู้สึกตัวแล้ว
ส่วนสาเหตุต้องรอเจ้าหน้าที่ทำการสอบสวน
เนื่องจากไม่รู้ว่าลูกชายไปมีเรื่องกับใครมา
ซึ่งก็อย่างที่บอกไปผ่านมาสองสามวันแล้ว
ตำรวจก็ยังไม่สามารถออกหมายจับคนร้ายได้
แล้วก็ทะเบียนรถก็ยังเห็นชัดเจนด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็ยังให้เจ้าหน้าที่เขาไปสอบปากคำเองว่า ใคร
คุยกับใครที่ก่อนที่จะโดนตี
เพราะว่าตรงคลิปมันมีห้าหกคน
อันนี้ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่เขาไปสอบสวน
เพราะว่าผมเป็นพ่ออยู่แต่บ้าน
ไม่รู้หรอกว่าลูกไปมีเรื่องกับใครมาบ้างอะไรบ้าง
ก็อยากจะให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยติดตามมาคุยสิ
เดี๋ยวจะมาทางโน้นจะมามอบตัวหรือยังไง

เพราะว่าในคลิปมันก็น่าจะเห็นชัดหน้าตา
แล้วก็ทะเบียนรถก็น่าจะเห็นอยู่
เพราะมันเกิดอยู่ ต่อหน้าคลิปอะเนาะ
กลับไปตามคลิปที่เกิดขึ้นที่ปรากฏเป็นข่าว
แล้วก็โลกสังคมออนไลน์เขาแชร์กันเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสามของวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตามภาพเลยค่ะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสัก ห้าหก คน
รุมทำร้ายร่างกายนายนัทพลซึ่งเป็นอดีตสารวัตรกำนันตำบลท่าตูมที่บริเวณหน้า
ร้านขายของชำในพื้นที่หมู่สามตำบลกรอกสมบูรณ์นี่ไงนี่ไง
แล้วสักพักหนึ่งก็มี สามสี่ คนเข้าไปรุมสกรรมแบบนี้เนี่ยนะคะ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
ตอนนี้ติดต่อขอมอบตัวแล้ว และคาดว่าจะเดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาภายในวันนี้แหละ
เจ้าหน้าที่เตรียมตั้งข้อหาคือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
เป็นอันตรายต่อร่างกายและจิตใจกับกลุ่มผู้ก่อเหตุในครั้งนี้ด้วย
ส่วนสาเหตุก็คืออดีตสารวัตรกำนันเข้าไปตักเตือนวัยรุ่นกลุ่มนี้
เรื่องของการเที่ยวก็อาจจะมีการพูดจาไม่เข้าหูก็เลยไม่พอใจ
รอดักทำร้ายตามที่เห็นในภาพดูทีสลบกลางถนนแบบนี้เลย

ต้องสอบสวนกันต่อไปว่าเท็จจริงแล้วเนี่ยสาเหตุมันมาจากอะไร